คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อเที่ยงเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ
ง่ำง่ำไม่ได้จะกินข้าวนะ
คือจะบอกว่าง่ำอันนี้มันน่ากลัวกว่าค่ะ
จราเข้หมาม้าเอาจราเข้กับหมาก่อนไหม
ง่ำที่คุณว่าเนี่ยชาวบ้านเขาเห็น
เห็นคาสองตาเลยค่ะว่าจราเข้เนี่ยมันขึ้นมาจากน้ำแล้วง่ำหมา
โอ้โหเป็นแบบนี้ใครก็ระทึกสิคะ
เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ฟาร์มจราเข้แต่มันคือในชุมชน
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยไหมขนาดตอนกลางคืน
ชาวบ้านเขายังจับภาพจราเข้ได้เลยค่ะ

เพราะว่ามองไปไซส์มันใหญ่กว่าตัวเงินตัวทองแหละ
ชาวบ้านที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ

ตัวดำอยู่ในนาข้าวชาวบ้านนะคะ
แล้วคุณเชื่อไหมตอนที่ชาวบ้านเขาเห็น

ชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นว่าจราเข้มันแบบส่งเสียง

คอไง เออ ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเจอเนี่ยคือคุณอารยาเพลียเท้าอุ้ยนะคะ
เพียเท้าอุ้ยอายุสี่สิบสามปีค่ะ
นี่กางร่มแล้วชี้ให้เราดูเลยว่าตรงนี้แหละจ้ะที่ฉันเจอ
พี่อย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวอยู่มันง่ำนิ้วเขาให้

คือชะโงกลงไปดูดีแล้วว่าเฮ้ยมันไม่อยู่ตรงนี้จริงใช่ไหม

เล่าให้กับนักข่าวฟังอยู่หันมาอีกทีนิ้วจะหาย

กลัว เหลือเกิน ค่ะ คือชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวมันกระโดด มาง่ำอีก
กำลังเดินอยู่ข้างทางจะไปซื้อของที่ร้านค้า
หมามันเห่านะหันไปดูเนี่ยเห็นจราเข้เนี่ยกระโดดจะกัดหมา
แล้วท่าทางหิวโซมากหลังจากนั้นจราเข้ก็คลานลงไปในนาข้าวไหว้หนีไป
ตัวคุณอารยาเองเนี่ยเขากลัวมากเลยเพราะว่าทางตรงนี้เดินเข้าออกบ้านตลอดไง
อยากให้หน่วยงานมาจับไปหน่อยได้ไหมอะ ปีที่แล้วก็เห็น เห็นตรงไหนคะ ตรงนี้แหละแต่ตัวมันไม่ได้ใหญ่แบบนี้
ตัวเล็ก นี่มันตัวใหญ่ น่าจะกินคนได้อะตัวขนาดเนี้ย คงจะหิวอะงับหมาขนาดนั้นมันคงจะหิวหมามันเห่ามันก็งับอย่างเงี้ยโดดงับหมาน่ะ ใช่ ใช่หมามันเห่าไง ตัวใหญ่เบ้อเร่อใหญ่กว่าที่เราเห็นตอนนั้นอีก ใช่ตัวใหญ่ดำปึ๊ดเลยยาวด้วย อ๋อจระเข้ กำลังกระโดดงับหมาอยู่ ตัวใหญ่ไหมพี่ อ๋อใหญ่กว่าฝั่งนู้นอีก ยาวด้วยตัวใหญ่ดำปิดปีเลย
ทีนี้ทำยังไงก็ลงสำรวจพื้นที่ตรงนาข้าวค่ะคุณผู้ชม
เหมือนกับรอยตรงนั้นน่ะจราเข้มันจะขึ้นมานอน
เพราะว่าเอาจริงนะตอนที่เราไปดูน่ะเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นฝนตกใช่ไหม
น้ำมันก็ท่วมนาข้าวสูงสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซน

เลยไม่รู้ไงว่าจราเข้ตัวนี้มันหลุดออกมาจากฟาร์มหรือเปล่า
ทีนี้ผู้นำชุมชนเขาก็ต้องแจ้งทางประมงอำเภอกบินบุรี
ประสานฝั่งชุดไกรทองหน่อยมาจับชาละวันตัวนี้ทีนะคะ
ชาวบ้านเขากลัวกลัวไปหมดแล้วตอนนี้
นั่นสิฮะนี่ข้าวแปลงนี้ใครจะกล้าลงนาเนี่ย
คุณกล้าไหมล่ะ ลงไปเกี่ยวลงไปปักดำเนี่ยไม่ไหว ไม่กล้า
กลัวขาจะแบบโดนงับไปอะ ใช่ครับ